ในวันเกิดเหตุโมโหถึงขีดสุด
เอาปืนมายิงนัดแรกไม่โดน
ลูกเขยท้าทายให้แม่ยายยิงสิยิงอีกสิ
ปรากฏว่าแม่ยายยิงจริงฮะ
ที่สองกระสุนเข้าที่ชายโครงเสียชีวิตทันที
ตำรวจภูทรแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
ก็เข้าไปตรวจสอบสภาพศพนายสุทัศน์อายุสามสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแห่ง
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในมุ้งในห้องนอนของบ้านนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวขนาดใหญ่อยู่กลางสวนผลไม้และไร่มันสัมปะหลัง
โดยมีชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันมามุงดูจำนวนมากครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางสาวอุทัยอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับของกลาง
ปืนลูกซองหนึ่งกระบอกที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นแหละครับ
จากการสอบสวนนางวาสนาอายุสี่สิบเอ็ดปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตและเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

ตัวเองออกไปเก็บพุษาในสวน
กับนางสาวอุทัยผู้เป็นแม่นี่แหละฮะ

จากนั้นแม่ได้ขอตัวกลับมาที่บ้านก่อน
บอกว่าเดี๋ยวจะมาเอาโทรศัพท์ที่ลืมไว้

ใช้ปืนยิงสามีของตัวเธอเอง

ด้านของนางสาวอุทัยผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังหลังจากทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

เวลามีเรื่องทะเลาะกับลูกสาวก็จะทำร้ายร่างกายของลูกสาวเป็นประจำ

มีความคิดว่าหากไม่ทำวันนี้
ก็ไม่รู้จะทำวันไหน
คือไม่ฆ่าให้ตายซะวันนี้ก็ไม่รู้จะฆ่าวันไหนละ ตอนนั้นนะฮะตัวเธอพอย้อนกลับมาที่บ้าน เห็นไอ้ลูกเขยเนี่ยนอนดูทีวีอยู่ในมุ้งแหมสบายเฉิบ
คิดว่าหากใช้มีดฟันก็คงสู้แรงลูกเขยไม่ไหว
เลยตัดสินใจคว้าปืนลูกซองยาว

แล้วก็เดินไปหยิบกระสุนปืนลูกซองของนายสุทัศน์เอง
ที่วางไว้บนหิ้งจำนวนสองนัด

แล้วก็ยิงผ่านมุ้งใส่เข้าไปเลย

ยังได้ยินเสียงนายสุทัศน์ตะโกนท้าทายออกมา
บอกมาแบบนี้ยิงอีกสิ

ท้าทายแบบนี้เลย ค่ะ ท้าทายมาเลย
ตัวแม่ยายก็เลยบรรจุกระสุนปืนใส่ไมค์ไปอีกหนึ่งนัดครับ
แล้วก็ยิงเข้าไปในมุ้งเหมือนเดิม
ท้ายที่สุดเห็นนายสุทัศน์นอนแน่นิ่งไปนะฮะ
ตัวเองก็โทรศัพท์เป็นคนบอกลูกของพี่สาว

พร้อมกับรอมอบตัวกับตำรวจ
เออ มันขีดสุดท้ายแล้วเนุคนเราอะนุมันระงับไม่อยู่แล้วมันก็ต้องเอาอะ ถ้าเอาตอนเขายืนแบบนี้เราก็สู้เขาไม่ได้ เคยคิดนะจะเอา

หันเอาปืน บอกมาเรียกไอ้

เขาไม่ทำฉันหรอกเขาทำลูกสาวฉัน
เก็บกฎ บอกเลยว่าเก็บกฎมาก

เราก็รู้แต่เราทำไมเขาไม่ได้
ผิดสุดแล้ว
และลูกอะคุณลองคุณมี
ใครมาทำลูกคุณแบบนี้คุณจะคิดยังไง
ในบ้านไม่มีผู้ชาย ความเกรงกลัวไม่มี

แต่ว่าก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันนะครับ

หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแก่นางสาวอุทัย
ก่อนควบคุมตัวไว้ที่สพแก่งโสภา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ